ช่วงที่ทุกคนรอคอยนะฮะวันพรุ่งนี้คือหนึ่งมิถุนายนนะฮะ
หลายคนก็ส่งมาตั้งแต่ต้นรายการว่ามีหรือเปล่าไม่มีไม่ได้
ไม่มีไม่ได้เดี๋ยวจะกินข้าวกันไม่ลง เดี๋ยวจะ
มาดูเดี๋ยวช่วยกันเล่าไล่เรียงกันไปแต่ละพื้นที่
เรื่องของตัวเลขนะฮะย้ำว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลแล้วกันนะครับคุณผู้ชม
ก็ดูอย่างมีวิจารณญาณนะฮะ
ผมพาไปที่แรกวัดโคกมรุมนะฮะ
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
คนแน่นมากมากนะฮะเพราะว่าไปไหว้ขอโชคลาภ
ก็เป็นตะเคียนคู่ขนาดสามคนโอบ

ขันน้ำตาเทียนขันน้ำมนต์ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเห็นตรงกัน
บ้างก็ว่าแปดบ้างก็ว่าเก้าบ้างก็ว่าศูนย์อะไรกันไป
คนก็ถ่ายเอามือถือถ่ายแล้วไปส่องกันเอง
เราก็ไม่รู้หรอกบางคนเขาเห็นมันจินตนาการไม่เหมือนกัน
เนอะก็แล้วแต่จะมองแล้วกันนะฮะ
ซึ่งระหว่างที่ชาวบ้านกำลังส่องขันน้ำมนต์กันอยู่
มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาเกิดอาการคล้ายกับถูก
เจ้าแม่ตะเคียนเข้าสิ่งร่างอีกแล้วนี่คนนี้

คนนี้คือคุณโชคชัยอายุสี่สิบเอ็ดปี
เขาเนี่ยพาลูกเมียกับแม่เขาเนี่ยมาขอโชคลาภมาส่องเลขเด็ด

เดี๋ยวก็กางเดี๋ยวก็หุบเดี๋ยวก็เก็บนิ้วอะไรอย่างนี้
ฝั่งหนึ่งมันมีสี่นิ้วฝั่งหนึ่งมีห้านิ้ว
คุณจำได้ไหมเจ้าแม่ตะเคียนเคยเข้าร่างดีเจดังคนนั้น
ที่เขาทำพิธียกตะเคียนขึ้นมา และทำนิ้วเหมือนกัน เลขเดียวกัน เออเลขเดียวกัน เหมือนกันเลยอะ เหรอ
แล้วไล่ลำแล้วบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนทรายทองเนี่ย
ก่อนจะหมดสติไปเขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้วเขาก็ร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นแล้วบอกว่า

บอกว่ามีคนทำให้ขาหัก เอาไปฟังเสียงเขาพูดแล้วกันนะเขาพูดอะไรไปฟังเลยฮะ

ทำมาประกอบให้เหมือนเดิมด้วย

เดี๋ยวไปดูว่าเขาซื้ออะไร อยากรู้เดี๋ยวคนก็ตาม

เหมือนกับว่ามันมีอะไรหักมั้งแล้วก็เลยมาเข้าสิ่งว่าไปทำขาเขาหักไปต่อให้ด้วยอะไรประมาณนั้นนะ
ก็ว่ากันไปทีนี้เวลาไล่เลี่ยกันคุณผู้ชมถัดมาจากผู้ชายคนนี้
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบปีก็ไปส่องขันน้ำมนต์อยู่กับสามีเหมือนกัน
กำลังจะกลับอาการคล้ายกันถูกเจ้าแม่ตะเคียนเข้าสิงเหมือนกันเลย
แต่ขณะที่เขากลับและนั่งอยู่บนรถกระบาดแล้ว
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาให้โชคให้ลาบ
ชาวบ้านก็พากันไปดูทะเบียนรถของผู้หญิงคนนี้
เชื่อไหมเลขเดียวกันกับที่ผู้ชายทำนิ้วเมื่อกี้
เลขเดียวกันเลยทะเบียนรถของเขาคือ

แล้วเป็นความศักดิ์สิทธิ์ความเฮียนของเจ้าแม่
ที่ไปเข้าสิงร่างคนสองคนแล้วบอกว่าจะให้โชคพร้อมกันนะ

เคยเข้าสิ่งร่างชาวบ้านไปแล้วจำได้ใช่ไหม
ที่ผู้หญิงดีเจที่ชูนิ้วสู้

ที่ชูนิ้วสู้แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็สี่นิ้วอีกฝั่งหนึ่งก็ห้านิ้ว
แล้วมันเป็นเลขเดียวกันกับที่มาเนี่ยมากับสองคนนี้

อันนี้เจ้าแม่ตะเคียนทรายเงินทรายทองที่อ่างทอง
ที่โคนต้นโพออาถรรพ์อยู่ในพุทธสถานวัดแจ้งอำเภอชายโย
จังหวัดอ่างทองค่ะมีนักเสี่ยงโชคไปกันเยอะเลย

หลายคนไปเสี่ยงเซียมซีและเลขที่ได้เนี่ยคล้ายๆกันค่ะ บอกว่า สาม ตัวนะ มี เก้าศูนย์หนึ่ง หลายคนไปตามหาซื้อเลข สาม ตัวนี้นะคะ และก็มีคนบอกว่าทำไมล่ะพื้นที่เนี้ยถึงจะต้องมีคนมาหาเลขเด็ดเขามีประวัติค่ะ

เคยเป็นสุสานฝังเด็กเป็นร้อยร้อยศพและมีคนบอกว่าช่วงกลางคืนชาวบ้านก็จะเห็นเด็กเล็กๆออกมาวิ่งเล่นกันเต็มไปหมดเลย
ส่วนที่บริเวณโคนต้นโพมักจะมีชาวบ้านเห็นงูตัวใหญ่เลื้อยออกมาและไม่ได้มาตัวเดียวค่ะ
บอกเห็นเป็นประจำเลยใครที่พบเห็นเขาบอกว่าเชื่อว่าจะเจอโชค
เจอลาบ นี่แล้วก็มี คนไปขอพรเป็นระยะระยะแบบนี้ อ๋ อ

มาดูในภาคอีสานกันหน่อยมาดูที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ที่วัดภูกุ้มข้าวอำเภอโพนชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ชาวบ้านเนี่ยก็เนี่ยค่ะทยอยไปขอโชคลาภจากแม่ตะเคียน
ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนออกสลากชาวบ้านเขาบอกว่าถูกสลาก
โชคดีกันมาหลายงวดงวดนี้เขาก็มาส่องหาเลขเด็ดกัน
บางคนก็บอกนะคะว่าเห็นเป็นสามบ้างเจ็ดบ้างเจ็ดบ้างสามบ้าง
สลับกันไปมาบางคนก็บอกว่าอุบไว้ก่อนไม่ยอมบอก
บอกไปเนี่ยเดี๋ยวเลขจะเคลื่อนนะบอกไม่ได้บอกไม่ได้
ดวงใครดวงใครตะเคียนที่วัดแห่งนี้มีสามต้นนะคะ
ถูกขุดออกมาพบระหว่างที่เขามีการขุดลอกสระน้ำของวัด
ตอนนั้นเจ้าอาวาสฝันว่าเจ้าแม่ตะเคียนมาขอให้ขุดลึกลงไปอีก
เดี๋ยวจะเจอต้นตะเคียนสามต้นทีนี้ก็ขุดลึกลงไป
สุดท้ายก็เจอจริงตามความฝันเนี่ยค่ะเอาแป้งมา
บอกว่าบอกเดี๋ยวมันจะเคลื่อนอะไรอย่างนี้ เคลื่อนคือเคล็ดเหมือนคุณไงถามอะไรไม่ค่อยตอบ
ไม่บอกก็ไม่ค่อยจะเคลื่อนเท่าไหร่ มันก็เคลื่อนอะไรอย่างนี้
ไปดูที่วัดเสมางามอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะฮะ
คึกคักไปชาวบ้านก็ไปไหว้ขอโชคลาภเหมือนกัน คึกคักจริงอะ
ลำก็มาแล้วนะฮะเออไปขอโชคลาภต้นตะเคียนทองใหม่สองต้น
ชื่อว่าแม่แก้วมณีกับแม่ปฐุมงวดที่แล้วเนี่ย
ชาวบ้านเป็นร้อยคนได้โชคลาภกันทั่วหน้า
ล่าสุดชาวบ้านก็ช่วยกันย้ายเรือตะเคียนทองสองลำกลับมาที่วัดนี้ตามเดิม
พร้อมนำหุ่นจำลองของแม่ศรีประภัยและแม่สีฟ้าแม่สีเขียว
กลับมาพร้อมกันนะ
สำหรับเลขเด็ดที่ชาวบ้านเขาไปส่องหาจากที่หัวเรือ

อันนี้คำพูดชาวบ้านนะคุณผู้ชมผมไม่ได้พูดนะ
ชาวบ้านเขาก็ซิบมาดิฉันเห็นแปดค่ะเอายายเห็นห้า

กระซิบมาเบาแบบนี้นะฮะ
ที่นางสาวชาลินีเมฆสินเขาบอกว่าฝันฝันเห็นผู้หญิงผมยาว
ในความฝันเนี่ยผู้หญิงมาบอกว่า เธอไปตัดผมมาราคาห้าสิบแปดบาท

เออบอกแบบนี้ก็ได้เหรอเออดิฉันไปตัดผมมาราคาห้าสิบแปดบาท
ก็เลยเชื่อว่าแม่ตะเคียนจะมาบอกเพราะไอ้เลขที่ขูดเมื่อกี้มันเลขเดียวกัน

ก็เลยเชื่อว่าโอ้เจ้าแม่ตะเคียนคงมาเข้าฝันให้มาให้เลขมานะ
ขณะที่ทะเบียนรถที่เคลื่อนย้ายเรือตะเคียนทองกลับมาที่วัดนะฮะ
มีทะเบียนแปดสองศูนย์หนึ่งกับทะเบียนสามหกสองนะครับ
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณา

มันเป็นตะเคียนขาวไปแล้วเนอะสีขาวหมดเลย
ไปต่อค่ะนครสวรรค์พยุหะคีรีนะคะ
ที่วัดสะเศรษฐีชาวบ้านไปขอโชคขอลาบ
จาก ตะเคียนต้นใหญ่มากเนี่ยค่ะ
โอ้โหแม่เศรษฐีพวงทอง

คนโอบเอาขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
เขาบอกงวดที่แล้วชาวบ้านขอเลขเด็ดถูกรางวัลไป
ก็เลยจัดหาช่างมาเทพื้นคอนกรีตให้เจ้าแม่สักนิดนึง
พร้อมทำขาตั้งให้กับเจ้าแม่ด้วย
ซึ่งมีความยาวทั้งหมด สิบหก เมตรนะคะ
สำหรับต้นตะเคียนต้นนี้กว้าง สี่จุดสี่ เมตรครึ่ง
คาดว่าอายุน่าจะประมาณห้าร้อยกว่าปีแล้ว
ต้นตะเคียนนี้นะคะแต่ต้นใหญ่จริง ใหญ่มาก มันยาว
ชาวบ้านไปส่องเลขเด็ดงวดนี้
อุ้ยคุณ ไม่น่าเชื่อ

มันไปโยงกับข่าวที่แล้ว

ที่บอกที่ฉันบอกว่าสลับไปสลับมานั่นแหละ ห้าแปดสาม

เหรอแต่บางคนก็บอกสี่สามเหรอ เออ
เอากันแล้วแต่นะอันนี้ชาวบ้านบอกนะครับ
เราไม่ได้พูดเองนะชาวบ้านบอกว่าเห็นเลขนั้นมา

ไปดูพิธีเลี้ยงผีกันนะคะ
ที่บริเวณสาราศาลเจ้าพ่อเชียงแสนตำบลหนองพึ่ง
อันนี้เป็นตามความเชื่อของชาวบ้านล้านนาเขา

บางคนก็ขอให้การงานประสบความสำเร็จ

เสี่ยงโชคลุ้นรางวัลใหญ่กัน เพื่อจะได้แบ่งเงินรางวัลมาสมทบทุนสร้างวัดเชียงแสน
เลขเด็ดงวดนี้เขาได้มาจากก้านทูบนะคะ ก้านทูบที่เวลาทูบไหม้แล้วก็จะ ก้านทูบ
ขดเป็นเหล็กอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเองไหมว่ามีเลขอะไร
แต่ที่แน่นะก็ไปตรงกันกับเจ้าแม่ที่อ่างทองอีกแล้ว โอ้แปดเก้าสี่ห้าอะไรประมาณ อะไรประมาณนี้
ก้านทูบมันขดยังไงฮะ มันขดเป็นเลขยังไง เออ เราไม่เคยรอดูจนมันขด
นั่นสิฮะชาวบ้านเขาก็รอดูกันไปเนอะ เขาเห็นของเขาโชคเขา
นะครับไปดูของแปลกกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมไปที่บ้านเลขที่สองร้อยห้าหมู่สิบสามตำบลท่าชัย
เขาบอกว่ามันคล้ายกับงูแผ่แม่เบี้ยอยู่เห็นไหมอยู่ขวามือเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยติดอยู่ข้างขัน
สำริดโบราณอายุกว่าแปดร้อยปีเออมันก็มันเหมือนนะคุณ

มันเหมือนหัวงูเลยนะเทียนครับเทียนฮะ
นางสามรุ่งอรุณลำจวนเจ้าของบ้านเขาบอกว่าครอบครัวเนี่ยก็มีอาชีพค้าขายแหละ
ปีก่อนมีผู้ชายเขาขุดหาของเก่า
เอาขันสำริดใบนี้มามอบให้
พร้อมกับพระเครื่องหนึ่งองค์แล้วบอกว่า
ฝันเห็นเธอแต่งชุดไทยถือขันใบนี้

ฝันเห็นผู้หญิงคนนี้แต่งชุดไทย

เชื่อว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าของมันในอดีตชาติอ๋อเออ

ทำไมผู้ชายคนนั้นถึงฝันเห็นฉันถือขัน
เขาก็เลยอะไม่เป็นไรฉันก็รับขันเอาไว้แล้วกันนะฮะ
นับตั้งแต่ได้ขันสำริดใบนี้มา

มักจะฝันเห็นผู้ชายนุ่งห่มนุ่งขาวห่มขาว

มานั่งสมาธิอยู่หน้าขัน

โดยการนำน้ำสะอาดจากบ่อบาดานหน้าบ้าน
แล้วก็เอาไปใส่นะแล้วก็มีน้ำตาเทียนไหลมา
เขาทำน้ำตาเทียนนะฮะคุณผู้ชมเขาก็เลยทำน้ำตาเทียนไหล
จากจากเทียนอันนี้ฮะไหลลงไปไว้ในขัน
ต่อมาก็มีคนรู้จักเขามองเห็น มีคนรู้จัก
ซึ่งตามองไม่ค่อยเห็นนำน้ำตาเทียนนำน้ำในขันอันนี้ไปล้างหน้า
คุณผู้ชมฟังดีนะมีคนคนหนึ่งมองไม่ค่อยเห็น
ตักน้ำจากขันนี้ไปล้างหน้าปรากฏว่าไม่นาน
มองตัวหนังสือเห็นตามันค่อยชัดชัด
แล้วก็อ่านหนังสือได้อะครับ โอ้โหเธอก็มั่นใจว่า
มันก็คงเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของอะไรบางอย่างในขันนี้
มันจะเกี่ยวข้องกับพญานาคหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
ก็เลยทำพิธีอันเชิญให้เป็นเรื่องเป็นราว
มีการเรียกท่านพ่อปู่สำริทพร้อมทั้งนำรูปปั้นพญานาคสีเงินไปตั้งไว้ใกล้กันกับขัน
หลังจากนั้นก็มีโชคมีลาบมาตลอดเห็นไหมมีพญานาคสีเงินอยู่ข้างหลังนะครับ
ส่วนเทียนไข่เก้าเล่มข้างขันน้ำมนต์ปกติแล้วเนี่ย
คนที่นำพวงมาลัยมาไหว้เนี่ยจะคล้องพวงมาลัยไว้ที่เทียน
แต่เมื่อสามวันก่อนเธอเห็นพวงมาลัยมันมีเยอะแล้ว
ก็เลยหยิบพวงมาลัยออกแต่สิ่งที่เห็นปรากฏว่าปลายเทียนน่ะ
มันรวมกันมันขดรวมกันจนกลายเป็นเหมือนหัวของงูเป็นแผลแม่เบี้ยอยู่
แล้วก็มีดวงตาสีดำสองข้างตกใจมากขนลุกเลยมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
ส่วนน้ำตาเทียนมันก็ลอยอยู่บางคนก็เห็นเป็นลงเป็นเลขอะไรก็ว่ากันไป
แปดบ้างสามบ้างหนึ่งบ้างศูนย์บ้างสองบ้างมันก็หลายเลข
มันก็ปะปนกันไปแล้วแต่คนจะมอง แล้วแต่จะเห็น อืม แล้วแต่จะเห็นอ้าวมองนี้คือสิบ่ไปคือสิบ่ได้ดอกเนาะ มองได้ละมองได้ อุดรธานี เกาะคำ จังใส เออมองใดล่ะเออ อ๋อ
ชะโนด ต้องไปต้องไปด้วยค่ะอ้าวศาลหลักเมืองแต่ โก
ไปไปแวะไปสารหลักเมืองก่อนแล้วกันเนาะศาลหลักเมือง
ปู่ศรีสุโธเขตเทศบาลเมืองบ้านดุงอำเภอบ้านดุงช่วงนี้
เพราะว่าเกาะคำชโนธยังปิดอยู่เพราะว่าโควิดสิบเก้า
คือปกติแล้วคำชโนธเนี่ยเวลาเปิดวันหนึ่งนะคะ

และถ้านึกภาพสิไม่มีมาตรการหรือว่าไม่ปิดเนี่ย
อาจจะเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดได้ก็เลยปิดไปก่อนนะคะ
หลังจากทำพิธีบวงสวงก็จะมีการส่องขันนมลเพื่อหาเลขเด็ด
งวดนี้ชาวบ้านบอกว่าเห็นเลขเจ็ดตัวเดียว
ก็เลยตีเป็นเจ็ดศูนย์เอามาเติมศูนย์ศูนย์มาเติมข้างหลังไง

ขณะที่แม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่าก่อนจะทำพิธีบวงสวง
มีคนไปส่องขันนมลเจอเลขเด็ดได้มาสามเลยนะ

ส่วนเลขที่ขายดีตอนนี้ไม่มีในแผงแล้วนะ
ซึ่งเป็นอายุของหลวงพ่อสุดใจทันตมโนนะคะ
อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาที่มรณภาพไป ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา

ใช่ค่ะ แล้วเวลาที่มรณภาพคือ สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีสิริอายุรวมนะคะ
ปีกับอีกสี่สิบเจ็ดพันศาที่บวช

เวลาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยใครเคยสังเกตเห็นไหมว่า
รูปที่ลอตเตอรี่ก็มีที่มาที่ไป

เออเวลากองสลากเขาตีพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู
เป็นบรรยากาศการซื้อลอตเตอรี่ในจังหวัดชุมพรคึกคักมาก

เพราะว่างวดนี้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตีพิมพ์รูปปั้นวัวกระทิงโทนเนี่ยค่ะรูปปั้นนี้แหละ
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัวป่า
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์การท่องเที่ยวหาดทุ่งโบแลนลงบนลอตเตอรี่งวดนี้ด้วยไง

ครับ ใช่นี่แหละชาวบ้านชาวชุมพรเขาก็เลยแห่กันไปซื้อเลขเด็ดเกี่ยวกับรูปปั้นวัว
โดยเฉพาะเลขท้ายสองตัวและสามตัว
ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ อะไรประมาณอย่างเงี้ย

มีที่มาที่ไปเพราะวัวหนึ่งตัวมีสี่ขาให้คุณ

บางคนก็ซื้อสี่ห้า สี่ห้าก็มีเจ็ดสี่ก็มีอะไรอย่างเงี้ยสลับกันไปมาบอกว่า
ก็เป็นเลขประจำตัวของวัวกระทิง อ๋

บางคนก็แหวกไปซื้อเลขที่แตกต่างกันออกไปก็มี
ไม่ว่าจะเป็น สี่แปดห้าสาม เขาบอกว่าเลขเหล่านี้ตรงกับปีที่ก่อสร้างรูปปั้นวัว

รูปปั้นตั้งอยู่บริเวณสามแยกสะพรี หาดทุ่งวัวแล่น ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ก็ย้ายรูปปั้นมายังบริเวณริมชายหาดทุ่งวัวแล่น
จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ก็ซื้อปีสี่แปดปีห้าสามกันไป
สลับไปสลับมา ค่ะ มันก็ต้องถูกสักที่อะนะ
ตัวเลขเยอะขนาดนี้มันเยอะมันเยอะมากเลย
ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมบอกแล้วว่าเราเอามาให้กันแบบว่าจุใจมากเลย
นะฮะไปที่จังหวัดนครราชศรีมาครับที่บริเวณที่ทำการปรายศนีย์พิมายฮะ
ก็มีต้นยางใหญ่ขนาดเจ็ดคนโอบไปดูซิมันต้องเจ็ดคนโอบยังไง
ความสูงห้าสิบกว่าเมตรนะบนต้นยางเนี่ยมีพึ่งหลวงไปทำรัง
อาจจะคิดว่ารังสองรังหรือเปล่า สิบกว่ารัง อ่านั่นสิ นั่นไง
แต่มันมีหนึ่งรังเนี่ยหล่นลงมาหลังฝนตกลมพัดแรงครับนะฮะ
นายวีรัฐราชตาชูผู้ดูแลเขาบอกว่ารังพึ่งหลวงที่หล่นมา
เป็นรังขนาดใหญ่กว้างแปดสิบเซนครับหนักกว่าเจ็ดกิโล
ส่วนตัวเชื่อว่าถ้าก็อย่างที่ว่าแหละพึ่งหลวงไปทำรัง
พึ่งหลวงตกลงมาหรืออะไรก็ตามทีมันก็เป็นการให้โชคลาภ
ที่ผ่านมาเคยมีชาวบ้านไปขอโชคลาภจากต้นต้นยางต้นนี้นะ
สมหวังไปแล้วก็มีนำผ้าสีเจ็ดสีไปผูกรอบต้น
แล้วก็นำสิ่งของไปกลับไห้บูชา
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามีสิบกว่ารังตกมาหนึ่งรังข้างบน
เหลือกี่รังก็ไม่ทราบจะไปนับก็กลัวพึ่งต่อย
เออก็ไม่กล้าไปนับ บวกลบคูณหารกันไปเอาเอง
แล้วแต่ละกันนะครับค่ะยังอยู่ที่เรื่องของพึ่งหลวงนะคะ
จากนครราชศรีมามาที่ลำปางค่ะชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
เป็นหมู่บ้านหัวฝ่ายตำบลกล้วยแพะอำเภอเมืองไปดูรังพึ่งหลวง
เขาบอกว่ารูปร่างมันแปลกคล้ายกับแผนที่ประเทศไทยเลยเออ
อยู่ตรงจุดไหนอยู่หน้ามุกของพระวิหารค่ะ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

มาอีกทีหนึ่ง เล่าให้ฟัง เราเล่าให้ฟัง เรียกเป็นการเรียกน้ำย่อยช่วงเช้าๆจะได้ยิ้มยิ้มกันบ้าง การลงทุนมีความเสี่ยงนะ